สนุกสนานกีฬาพื้นบ้านมีมาอีกแล้วคุณผู้ชม
นี่เป็นการแข่งขันกีฬาผู้สูง

ตามไปดูกันว่าเขามีการแข่งขันอะไรที่เป็นไฮไลท์ที่

ตามไปดูกันว่าเขามีการแข่งขันอะไรที่เป็นไฮไลท์ที่น่าสนใจกันค่ะ

ตามไปดูกันว่าเขามีการแข่งขันอะไรที่เป็นไฮไลท์ที่น่าสนใจกันค่ะ

มันความหาของการแข่งขันผู้สูงอายุนะคะ

ระบือเขาจัดขึ้นที่บริเวณสนามกีฬาเท
ศบาลตำบลลานกระบือนี่แหละอยู่ในอำเภอ

ถ้าเวลาหมดหรือเพลงหมด อยู่ที่

นะคะเป็นกิจกรรมที่ทางเทศบาลเนี่ย

ความสนุกสนานให้กับผู้สูงวัยนะให้
มบูรณ์แข็งแรงทั้งกายทั้งใจ

สุขภาพที่แข็งแรงให้กับผู้สูงอายุด้วยนะคะ
มีหลากหลายการแข่งขันคุณผู้ชมอย่างที่บอกอันนี้ปลาเป้าเห็นไหมก็มีแต้ม

ออกกำลังกงกำลังกายขยับแข้งขยับ

เรียบร้อยแล้วนั้นก็จะมีอีกหนึ่งการแข่งขันที่เป็น
ไฮไลท์ของงานนั่นก็คือโอ้นี่มันบักแตงโม
ใช่แล้วเห็นบักแตงโมแบบ
นี้มันคือการแข่งขันปิดตากินแตงโม

ตากินแตงโมนะคะกติกาก็คือ
ผู้เข้าแข่งขันจะมีทีมละสองคน

ปิดตาแล้วเดินถือแตงโมไปให้กิน
อ้าวทีมไหนกินหมดหรือว่า
กินได้มากที่สุดจะเป็นผู้ชนะไปแต่ความ
มีหลากหลายการแข่งขันคุณผู้ชมอย่างที่บอกอันนี้ปาเป้าเห็นมั้ยก็ม
มีหลากหลายการแข่งขันคุณผู้ชมอย่างที่บอกอันนี้ปาเป้าเห็นมั้ยก็ม

ที่เข้าแข่งขันต้องไม่มีฟัน

แล้วก็ดูผู้ชนะก็จะต้องเป็นทีมที่กินแตงโมได้เร็วที่สุด
เหลือน้อยที่สุดหรือว่าหมดก่อนนะ
เพราะฉะนั้นความยากของเกมนี้ไม่ได้อยู่แค่ปิดตา
แล้วต้องเดินเอาแตงโมไปเสิร์ฟให้ตรงกับเพื่อนเข้าแข่งขันของเรา
แต่มันอยู่ที่การกินแตงโมให้ไว

นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมมันอาจจะลำบากกันนิดนึง
แต่ว่าสนุกสนานทั้งกองเชียร์ทั้งผู้เข้าแข่งขัน
แล้วก็นำภาพบรรยากาศน่ารักของผู้สูงอายุที่มีการแข่งขันกันแบบนี้

ปรบมือให้คุณยายทุกท่านเลยนะคะคุณตาคุณยายน่ารักมาก
แตงโมไม่มีฟันก็พอหยำได้
แต่ว่า แต่อย่าเอาแอปเปิ้ลฝรงฝรั่งมาแล้วกัน

อันนี้แตงโมก็เลยแบบว่าเคี้ยวง่ายหน่อย
น่ารักจังเลยผู้สูงอายุเวลาเราเห็นเขาทำแบบนี้เรามีรอยยิ้มตามไปด้วยนะคะ